เห็นลูกแล้วน่ารัก
น่าเกลียดน่าชังเอา
ไว้ให้น้าเลี้ยงก็ได้น้าไม่มีลูกสาว
เดี๋ยวน้าเลี้ยงดูให้ หนูขอ
คืนลูกนะจะเอาเงินก็มาเอากับ
แต่หนูขอคืนลูกได้ไหมเอาลูก
มาให้หนูนะอย่าเอาลูกหนูไปร่อนเลย

การติดต่อถึงห้าปี ถ้ามึงอยากได้ลูก
มึงต้องเอาค่าเลี้ยงดูมาให้กู
ห้าปีมึงถึงจะได้ลูก
หนูขอคืนเขาดีนะ

แล้วหนูจะอุ้มลูกสักครั้ง

เขาบอกว่าไม่ให้อะค่ะเขาบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่ง สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าสมมติเขา
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมเนี่ยนะคะ
คือเป็นเรื่องที่ใช้คำว่ามีอารมณ์
ร่วมได้ทั้งฝั่งคนที่เป็นแม่เด็กจริงกับ
คนที่เลี้ยงเด็กเหมือนเป็นแม่เด็กค่ะ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องภายในครอบ

ขึ้นมาเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ
ที่เป็นภาพท่านผู้ชมได้เห็นคืออยู่ในห้องขัง
แล้วมีเด็กห้าขวบไปนอนอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะ
ภาพนั้นเลยเป็นที่มาแล้วก็มีการ
แชร์กันในโซเชียลมีเดียนะคะ

ก็เลยเป็นที่มาของข่าวนี้ว่า
ตกลงเด็กคนนี้เนี่ยถูกแย่
โดยฝั่งหนึ่งคือแม่จริงอุ้มท้องคลอดมา กับอีกฝั่งหนึ่งคือ
คือคนที่ไม่ได้อุ้มท้องไม่ได้คลอดมา
ไม่ใช่ยายแบบโดยเส้นตรงนะคะแต่เป็น
คนที่เอามาเลี้ยงห้าปีและ
ห้องขังที่เข้าไปโดนข้อหาพราก
ผู้เยาว์มันก็เลยย้อนแย้งกัน

กบนั่นลูกของหลาน แล้วทำ
โดนข้อหาพรากผู้เยาว์ข้อหาพราก

ทั้งหมดนี้มันมีความซับ
ซ้อนอยู่ภายในความขัดแย้งของครอบ
ครัวค่ะ แล้วก็ถ้าจะบอกว่าใครน่าเห็น

คำถามที่ใหญ่กว่าคือตกลง
เรื่องไหนคือเรื่องจริงแล้วดีที่สุดสำหรับเด็ก
ควรอยู่กับใครวันนี้เรา

นะคะทางฝั่งคุณแม่เด็กที่อุ้มแล้วก็

ถึงตอนนี้เนี่ยยังยังไม่ได้

เราเพราะว่าเธอรู้เวลาของรายการเรานะคะใน

ข่าวว่ามีเด็กตัวเล็กคนหนึ่งเข้า
ไปอยู่ในห้องขังด้วยเพราะว่าตัวเองโดนจับ

ตัวออกมาคนละหมื่นแปดก็สามหมื่น
หกนะคะสองคนคุณธีรพันธ์ภาคอินทรีย์และ
คุณนิชาพาเมฆลอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ความขัดแย้งกันแน่แล้วก็เป็นภายในครอบ
ครัวกันเองด้วยนะคะส่วนที่คน

เป็นภาพข่าวแล้วเรียบร้อยแล้ว หลายคนก็ฟัง

ได้ เราทิ้งช่วงมาประมาณ

แล้วก็มาตอนนี้ ได้คุยกับ
ตัวเล็กยัง ยัง ยังค่ะ เขา
ไปจากอกเราเนี่ยวันที่ วันที่
วันที่สาม เอาโทษทีสามเมษา

เมษา แล้วก็ไม่ได้คุยเลย สักคำ

ออกมาโทรไปหาพ่อเขา แล้วพ่อเขารับ
เขาคงไม่รู้ว่าเบอร์ใครพอดีเขา

คุยกับขนุนหน่อยก็ได้คุยกับขนุนว่าขนุนสบาย
ดีไหมอะไรไหมคิดถึงพ่อไหมอะไรอย่างเงี้ย พ่อเนี่ยคือเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อของ
เขาร้องไห้ไหม ที่เล่าเนี่ยคือวันที่สี่ อ่า ไม่ร้องค่ะ สี่ ที่ผม
ประกันตัวคือวันที่คือเขา
ค้างคืนกับเราแล้วใช่ไหมคะ

ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลยค่ะรู้ข่าวรู้ข่าว
ของน้องไหมคะไม่รู้ไม่รู้เลยค่ะผมพยายามติดต่ออะไร

มูลนิธิสงเคราะห์
ควิทยาลัยเชียร์สวัสดีครับ
เพื่อที่จะเพื่อให้เขาตามสืบดู

ไปเป็นอยู่ยังไงสบายดีไหม

เขาไปอยู่ยังไงอ่าเขาก็ติดต่อทีแรกบอก
ผมก็ให้เบอร์ติดต่อพ่อกับแม่เขาไป เขา ค่ะ

ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันพยายามติดต่ออยู่ อืม
ติดต่อไม่ได้เพราะโทรไปเขาไม่ยอมรับ
พวกผมโทรไปตั้งหลายเที่ยวก็ไม่เคยรับ
คือที่ที่ฉันถามเนี่ยคือถึงตอนนี้ที่เรา
คุยกันเนี่ยนะคะคือเรื่องมันเดินมานาน
กันนะคือในแง่ของคนที่อยู่กับ

ในแต่ละคืนนะคะ

สุดท้ายคือสี่ต้นเดือนที่แล้ว
ใช่ไหมคะแล้วยังไงเรา

ไปเห็นหน้าให้ได้คือเอาไว้ก่อนไอ้

เห็นหน้าเด็กก่อนขอคุยก่อนขอหอมแก้ม

คือต้องการแค่รู้ว่าประโย

แค่อยากจะได้ยินเสียง ได้ยินเสียงก็
ดีใจแล้วถึงเขาไปยังไงเขา
ก็ไม่ให้มาเห็นหน้าแล้ว ทำไมอะ
เขาไม่ให้มา ก็โทรไป

เป็นสายไม่ว่างตลอดเลย
โทรไปหาแม่แม่ก็ไม่รับ
ติดแต่ไม่รับอืมแล้วไม่มีการไม่ไม่มีใคร
ส่งข่าวหาเราในลักษณะอื่นเลยเหรอคะ?

ความมาบอกว่าเออน้องสบายดีนะ
ไม่ต้องห่วง คือที่มัน ไม่มีเลยค่ะ

ภายในครอบครัวกันเองด้วยนะคะแต่ว่าในแง่
ของถ้าที่ฉันพูดแบบคำ
แข็งหน่อยคือน้ำใจอะคือไม่ไม่ส่งมาบอก

มาให้ได้ยินเสียงซะหน่อยอะ แล้วเรา ไม่มี
รู้ไหมว่าตัวน้องเองเนี่ยร้องหาเรา
ไหม นอนภาวะหรือเปล่าหรือเขาพูดกับ
ใครยังไงเรารู้ไหมคะ ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยสักนิดนึงไม่

เรื่องเลย
ระดับหนึ่งหรือเปล่าคะ ก็ นิด ก็ระดับหนึ่ง

ไงอะคะ ก็คิดว่าลูก
ของเขา ไม่ใช่ลูกของเรา นี่คิดแบบ

เรา คือคิดไว้ตลอดเลยหรือเปล่าว่าลูกของ แต่ จะสอนเขานะ
คนนี้แม่บีนะคนนี้พ่อ
อ้วนนะตั้งแต่เขาเริ่มพูดได้เริ่ม
พูดได้เราก็จะบอก

ลักษณะบีเขาจะโทรมาเนี่ย
หนูทะเลาะกันไอ้อ้วนมันจะเอาลูก

อะไรต่ออะไรเนี่ยพอเขา

เกี่ยว เพราะเดี๋ยวมึงดีกัน
มันก็เหมือนเดิม

คือมาถึงที่ที่ราย
การของเราแล้วนั่งรออยู่ข้างนอกเนี่ยก็

ขนุนมาเป็นสัก อะ เดือนกว่า เดือนกว่าแล้ว

ก็ประมาณเดือนเสร็จนะคะ
ขอย้อนกลับไปที่ดิฉันสรุปให้คุณ

คือมันมีหลายประเด็นมากไม่ใช่
พูดตรงคือไม่ใช่แค่แย่งเด็ก มันมีประ

กันเรื่องอื่น ใช่ไหมคะ เพราะใช่ค่ะ

นะคะ น้องคนนี้ ลูกของหลาน แล้วหลาน ครับ

คือแม่ของเขาเนี่ยบีเนี่ยลูก
พี่สาว แล้วบีเอาลูกมาให้เราได้ยังไงคะ ค่ะ คือ ผมกับบีเนี่ย สองคนของ

ติดต่อกันไปหลายปีแล้วสองสามปีแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งหนึ่งเขา

ผมแล้วก็มีเรื่องมีราวกันไปมัน

โทรทางบ้านบอกให้มารับกลับ
ไป ตั้งแต่นั้นก็ขาดการติดต่อกัน
ไปเลยเขาไปมีลูกมีผัว
ที่ไหนก็ไม่รู้ และมีอยู่
มาเนี่ยประมาณเดือนนี้แหละพี่สาว
ของแฟนผมชื่อพี่แขกหรือกิ
ติยาเมฆลอยเนี่ย เขาโทรมาหาแฟนผม
บอกว่าแม่มตอนนี้บีมัน

มาได้สามเดือนแล้วเห็นมัน

หัวโตขางิกขางออะไรครับ
ก็เล่าให้ฟัง แล้วเขาแล้วมันกำลัง ค่ะ

ครัวของผัวมันก็เลยจะมาขอ
อาศัยอยู่กับแม่มสักพักได้ไหม

ให้มันโทรหาหนูแล้วพอ
พี่แขกครับวางโทรศัพท์ไปสักพัก

เขาโทรมาก็คุยอะไรต่ออะไรแล้วแม่ม

เดี๋ยวน้าออกไปยืนรอจ่ายค่ารถให้ อ่า

ผัวเขาพร้อมกับน้องผัวน่ะ
เขาก็ขับรถพา บีเนี่ยกับลูกน้องขนุนเนี่ยมาส่ง

รถเข็นอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
คนที่พาบีมาส่งอยู่กับทั้งสองท่านนี่คือ

ทีแรกเขาทะเลาะกัน เขาทะเลาะกันเฉย

ทะเลาะกันเนี่ยคือตัวบีแล้วก็สามีเนี่ยทะเลาะด้วย

ทีนี้ทำไมคือ
เรียนขอย้อนกลับไปบีเนี่ยโตกว่าเราเหรอคะ
โตอยู่ในการเลี้ยงดูของเราเหรอ?

ทีนี้คนที่โทรมาเนี่ยไม่ใช่แม่บีนะ

เอาล่ะจนกระทั่งถึงวันที่บีมา

เพราะว่าคำพูดของบีกับคำพูดของทั้งสองท่านไม่เหมือนกัน
ซึ่งคนก็งงมาตลอดคือมันพร้อมจะเชื่อได้ทั้งสองคนเลยนะ

เขาออกข่าวนะพี่ว่าเขาพา
พาขนุนมาเยี่ยมผมสองคน
แล้วผมเห็นลูกเขาหน้าตาน่ารัก

ใส่แต่แพมเพิร์ตตลอดทั้งวันทั้งคืน
ก็จะเป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้
คือสภาพน้องมาไม่ใช่เหมือนกับหน้าหยิกหน้า

เพราะจะมีชาวบ้านมาดูกันเยอะ

แต่เหมือนกับลักษณะของเขาตอนออกมา

แขนขาเนี่ยอาจจะต้องมาดัดมาอะไรหน่อยฉันเข้าใจถูกไหม
มันเลี้ยงลูกไม่เป็นอะ อ๋อเหรอคะ?

หัวเนี่ยแบนและใหญ่อะค่ะ
เพราะคนเขาเล่าให้ฟังว่าลูกเด็กออกมาเนี่ย
จะต้องดัดขาดัดอะไรทุกเช้าใช่ไหม
น้ำร้อนประคบดัดแข้งดัดขาไม่งั้นขามันจะไม่ยืด

นั่นคือสภาพที่เราเห็นเจ้าตัวเล็กเนี่ย

ครั้งแรกและคนแถวบ้านเราเห็น
เห็นครับรอบข้างเห็นหมดเพราะผมอยู่เป็นห้องเช่า
คือห้องเช่าคนข้างบ้านเขาจะมาดู

เขาก็จะมาบอกบอกว่าเนี่ยต้องต้มน้ำร้อนนะ

และคราวนี้หัวหน้าเขาเห็นหัวโต

อย่าให้นอนหงายเด็กมันจะได้หัวกลับคืน
ตอนที่เราเจอขนุนครั้งแรกขนุนอายุเท่าไหร่คะ
เดือนกว่านะคะตอนเขาเอามา
ตกลงสภาพเรายืนยันว่าไม่ใช่เด็กน่ารักที่
ไม่ใช่เลยค่ะเหม็นคาวหึงเหม็นคาวนม เหม็น เนื้อตัวเหม็นคาว

เพราะแม่แม่เขามาอยู่ด้วย
แล้วทำไมเขาไม่ไปกับแม่เขาสุดท้ายทำไมเขาถึงอยู่กับเราจนถึงกระทั่งห้า
ก็ตัวแม่เขาก็อยู่ที่บ้านด้วย
พร้อมตอนหลังพ่อก็มาอยู่ด้วย

ก็จะนั่งคุยน้องบีเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวหนูขอมาพักกับน้าแม่มสักพักนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำงาน
แล้วหนูก็จะเอาลูกเนี่ยจ้างน้าแม่มเลี้ยง
คือเราก็คุยกันเองตกลงว่าเดี๋ยวหนูจะให้ค่าจ้างเลี้ยงนะสี่พัน
แล้วค่านมค่าของใช้ค่าอะไรของเด็กเนี่ยหนูจะออกเองต่างหาก

สรุปแล้วเดือนมันก็จะอาจจะตกประมาณสักเจ็ดแปดพัน
ตอนที่สามีของบีมาส่งบีใช่ไหมคะ
และที่คุณน้าบอกว่าคือบีก็อยู่ด้วยแล้วสุดท้ายสามีเขาก็มาอยู่กับเราด้วยเนี่ย

ประมาณเขาอยู่ได้ประมาณได้สองเดือนนะคะ
เดือนจากนั้นบทสนทนาที่เกิดขึ้นก่อนที่เด็กจะอยู่กับเราแล้วตัวพ่อกับแม่เขาออกไปเนี่ย

เอาใหม่ฝากเลี้ยงหรือจ้างเลี้ยง

เขาพูดเป็นกิจจะลักษณะไหมหรือเหมือนกับแบบว่าเลี้ยงหลานแล้วถ้าเขามีเงินเขาจะให้
หรือมันเป็นกิจลักษณะว่าหนูจ้างเลี้ยงเลยนะ

คุยกันเลยว่าเดี๋ยวหนูจะไปทำงานแล้วหนูจ้างน้ำแม่มเลี้ยงสี่พันแล้วก็ค่านมค่าอะไรต่างหาก

สุดท้ายสั้นที่เลี้ยงไว้ รักแล้วหรือจะเอาค่าจ้างคิดอะไรตอนนั้นถึง
พี่เลี้ยงเนี่ยสงสารเด็ก

ตอนนั้นเราก็ไม่เรื่องปัญหาเงินทองก็ไม่มี

แฟนสงสารก็เลยรับเลี้ยงไว้

แฟนผมก็ทำงานทำการไม่ได้เลย ค่ะ

ก็เลยต้องมาเลี้ยงแต่เด็กอย่างเดียว
ตอนแรกที่มายืนยันว่าไม่ได้น่ารักจนขอไว้ ครับ

และตอนก่อนแม่เขาจะออกไป
พูดกันชัดว่าสี่พันคือค่าเลี้ยง ครับ

หรือเสนอตัวไหมเอาเอาไว้นี่ก็ได้

คือเรื่องมันน่าจะมีแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นข่าวคืออ้าวแล้วตกลงยังไงอะ
ถ้าตกลงกันชัดเจนแบบนี้แล้วทำไมถึงเกิดเรื่องขึ้น
เพราะมันมีอย่างอื่นแปะเข้ามาอีกค่ะคุณผู้ชม
จากที่เคยคุยกันได้จากที่เคยเป็นหน้าเป็นล้าน
แล้วก็มีคลอดหลานออกมาแล้วก็มาจ้างเลี้ยงเนี่ยนะคะ
พูดไม่ตรงกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะผ่านมาเดือนเศษเนี่ยนะคะที่ไม่ได้เจอกับขนุนเลย นะคะ
คือที่ฟังเนี่ยคือเลี้ยงตั้งแต่ถ้าเรานับเห็นเขาครั้งแรกคือเขาสามเดือน
ใช่ไหมคะจนกระทั่งเดือนเสร็จที่ผ่านไปนี่แหละ

ไม่ได้ยินเสียงและไม่รู้ข่าว นะคะ
ทางนี้ให้สัมภาษณ์กี่ทีก็จะยืนยัน
บอกว่ามันไม่ได้น่ารักไม่ได้ขอ
เขาจ้างแล้วเงินพูดกันชัดเจนว่า

อย่างอื่นเขาออกหมดใช่ไหมคะ
แต่คุณแม่ของขนุนก็พูดอีกแบบนึง
ซึ่งเอาเข้าจริงดิฉันพูดแบบตรงไปตรงมา

ซึ่งคนละเรื่องกับที่ทั้งสองท่านอธิบายให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เห็นลูกแล้วน่ารักน่าเกลียดน่าชังเอาไว้ให้น้าเลี้ยงก็ได้น้าไม่มีลูกสาวเดี๋ยวน้าเลี้ยงดูให้ โดยการที่ว่าพูดว่าเงินสี่พันอะเขาเป็นคนพูดเองอะค่ะ เขาบอกว่าเอาให้เลี้ยงก็ได้แล้วค่า
นมอะสองพันค่าเลี้ยงสองพันน้าจะเป็นคนเลี้ยงให้

ค่าเลี้ยงดูมันจะมากกว่านี้
หนูก็เลยถามแฟนว่าน้าก็ไม่มีลูกสาวให้เขาเลี้ยงก่อนไหม
ถ้าเราอยากเอาลูกไปตอนไหนก็ได้เขาคงไม่ว่า
เลี้ยงได้สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือน
หนูพยายามที่จะขอเอาลูกคืนแต่ก็ถูกปฏิเสธจากน้า

เลี้ยงมาเรื่อยเราก็มีการไปหาลูก
ไม่ใช่ว่านานทีไปทีนึง
อยู่สุพรรณเวลาเลิกงานบ้างวันหยุดบ้างเราก็ไปหาไปซื้อของให้ลูก
เลี้ยงมาเรื่อยก็เคยขอลูกเรื่อยแต่ก็ถูกปฏิเสธจากฝ่ายน้า
แต่หนูขอคืนเขาดีแล้วแต่เขาไม่ยอมให้
ถูกปฏิเสธมาโดยตลอด
แล้วหนูจะอุ้มลูกสักครั้งนึงเขาก็จะตบหน้าหนู
เขาบอกว่าไม่ให้อะค่ะเขาบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่ง
อันนี้ก็ใจคุณเป็นแม่นะที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ซึ่งจริงก็พูดกันตรงไปตรงมาคือก็โต้กันพอสมควรในหลายที่แล้วนะคะ
ในสื่อก็ให้สัมภาษณ์กันคนละทิศเลย
นะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่ของเด็กบอกเนี่ยนะคะ
คือว่าทั้งสองท่านไม่ใช่ไม่มีลูกมี
แต่เป็นผู้ชายทั้งคู่ นะคะเป็นผู้ชายทั้งคู่แล้วโตแล้ว โตแล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากได้เด็กผู้หญิงไว้เลี้ยง
แต่ยังไงก็ยืนยันว่าไม่ได้ขอไว้เลี้ยง
การจะทำร้ายร่างกายกันพูดคุยและทะเลาะกันอย่างที่คุณแม่เขาเล่าเนี่ย

เรื่องอื่นก็ได้ไม่ใช่เรื่องเด็ก
เรื่องอื่นเคยมีปากมีเสียงกระทบกระทั่งกันกับน้องบีไหมค

ต่างคนต่างอยู่เขาอยู่บางแคร์

แล้วที่เมื่อกี้เนี่ยเขาเอาข่าวว่าประมาณสักสี่ห้าเดือน
เขาจะมาขอลูกคืนแล้วผมไม่ให้เป็นไปไม่ได้
เพราะสี่ห้าเดือนหลังเนี่ยเขาเป็นวรรณโรค

แม่เด็กเหรอ ค่ะ
ขออภัยค่ะคือมันมีข้อมูลส่วนตัวบางส่วนนะ
คือจะบอกว่าแม่เด็กอ๋อเหรอ
หลังจากผมเลี้ยงน้องขนุนมาได้ประมาณห้าหรือหกเดือนเนี่ย
น้องบีเขาไปตรวจว่าเขาเป็นวรรณโรค
แล้วตัวน้องบีเนี่ยเขาไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน
เพราะตอนนั้นชื่อเขาอยู่ชายภูมิ
มีปัญหากับพี่จิ๋มคือเป็นแม่ของเขา

ก็คือยายของเด็กแม่เขาเลย

เขาก็โทรก็ถามว่าจะทำยังไงดี

ก็ไปปรึกษากับน้องสาวที่อยู่สุพรรณ
น้องสาวเขาก็เลยบอกเออเอาชื่อเอาไอ้บีเนี่ย

เพื่อเอามารักษาโรงพยาบาลที่สุพรรณบุรี
แล้วเขาแล้วก็พาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพญายมนาถสุพรรณบุรี อ่า

คือมีประวัติการตรวจโรค

คือเขากลับมาอยู่กับเราอีกครั้ง อีกครั้ง

ผมก็จะให้เขาอยู่ชั้นบนเพราะบ้านมีสองชั้น
แล้วก็แยกของกินแยกถ้วยชามอะไร

แต่ว่ามีไหมจังหวะที่เขาอยากจะขออุ้มลูก
ขอเข้าใกล้ชิดลูกขอ

เพราะหมอเขาสั่งเองว่าห้ามเข้าใกล้ลูก
อ่าเขาไม่เคยเพราะฉะนั้นไม่ไม่มี

ไม่มีปัญหานี้เลย

ความขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ภายในครอบครัว
ครัว เรื่องที่ดิน

เนี่ยเรื่องนี้เป็นที่มาของ

ล่าหรือคนละเรื่องหรือ

ใจกัน คือมันโยงกันมา มันโยง

เลยเนี่ยพี่สาวไปแจ้งเรื่อง
รถเพราะช่วงนั้นผมอาศัยชื่อ

แล้วแฟนผมเป็นคนค้ำแต่ผมเป็นคนใช้
เป็นคนส่งเองแล้วพอมี

กันในบ้านผมก็เลยเอารถมา
แล้วก็พาน้องขนุนมามาที่ชนบุรี

จ้งตำรวจบอกว่าพวกผมรัก
รถเขามาเขาพยายามไปโวย
วายที่เต็นต์รถว่าว่าออกรถไป

ไม่เห็นอะไรต่ออะไรผมผม
ขโมยรถมาตำรวจเขาก็แนะนำ
แล้วเขาสร้างเองว่าห้ามเข้าใกล้ลูก
เดี๋ยวเขาไม่ส่งแบงค์หรือไฟแนนซ์
เขาก็ตามยึดเองใช่

แล้วมันมาเป็นเรื่องนี้ ก็ไม่รู้นะ

มา มาแจ้งความจับผมคดีพรากผู้ แจ้งความ
ก็คือเราไม่รู้ที่
มาที่ไปแต่ที่โดนตอนนั้นที่เข้าห้อง
ขังเนี่ยคือเรื่องภาคผู้เยาว์เนี่ยแหละ

คิดว่าใช่ไหมว่าขัดแย้งกันเรื่อง

แจ้งเรื่องนี้ ก็ทีแรกตำรวจ

ตามรถ นึกว่าพี่สาวเนี่ยพี่จิ๋ม
เนี่ยเขาพาตำรวจตามไปยึดรถ
เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรอ่า

ก็เอาของลงจากบ้านลง
รถค่ะตำรวจเขาก็มา
แล้วก็แสดงหมายจับมาอ่า
บอกว่าตอนนี้คุณสองคนตก

รากผู้เยาว์ผมก็ตกใจ
ไงมันกลายมาเป็นคดีนี้ไปได้
แล้วภาพข่าวที่ออกมาที่เห็นข้าวหนุนเข้าไปนอนด้วยเนี่ย

เพราะตอนที่โดนจับไปเนี่ยมันห้าโมงเย็นไปถึงนู่น
ก็ราวตีสอง แล้วคราวนี้ตำรวจเขาจะให้ไปนอนกับแฟน อ่า
เขาแล้วขนุนไม่ไป

สองท่านว่าอะไรคะ เราสอนให้เขาเรียกเหรอ พ่อกับแม่จ้ะ ไม่ได้
ตั้งแต่เขาจำความได้เขามาลืมตาก็เห็นสองคนแล้ว

บีโทรมาหาเขาจะเรียกพี่บีพี่บี
แล้วคุณบีเขาไม่อยากให้ลูกเรียกเขาว่าแม่เหรอ?

เราก็สอนเขาเป็นแม่

เป็นเรื่องติดปากมากกว่าไหมคะ
เวลาเขาเจอแม่เขาโผล่เข้าหาไหม

คุณแม่เขาเนี่ยในช่วงเนี่ยเด็กโตมาห้าขวบ

เพราะเขาอ้างว่าลางานไม่ได้

ถ้าผมไม่โทรไปหาเขาก็แทบจะไม่โทรมาเลย
แล้วเวลาเจอคุณบีเนี่ย
ขนุนทำยังไงตอนเจอหน้าเวลามา

คือคนก็จะนึกว่ายังไงเด็กต้องอยู่กับแม่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าเอาแล้วยังไงล่ะเพราะว่า
เป็นคนเลี้ยงมาตลอดแล้วก็ตกลงกันเอาแต่พูดไม่ตรงกันนะคะต้องยอมรับว่าพูดไม่ตรงกันระหว่างแม่เด็กกับทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเด็กควรจะอยู่กับใครเราจะเอายังไงต่อไปแล้วเรื่องในครอบ
ครัวเนี่ยจัดการกันเองได้ไหมหรือต้องเป็นคดีเป็นข่าวแบบนี้จริงๆสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคือเรามี เหมือนกับเป็นตารางรายชื่อ
นะคะแล้วก็คนที่เซ็นเหมือนกับลงรายชื่อมาเนี่ยจะเป็นคนที่สุพรรณ ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีที่ชัย ครับ ที่ผมอยู่สามปี
ภูมิ เพราะว่าขนุนเนี่ยอยู่สามปีที่สุพรรณ อยู่สองปีที่ชัยภูมิ ใช่ไหมคะ และ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เขียนโดยลายมือแล้วก็ ลงชื่อเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ที่สุพรรณ อันนี้ต้องการบอกอะไรคะ เอกสารเนี้ยต้องการบอกอะไรคะ ครับ ค่ะ ครับ ครับ ในนั้น ค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านที่ สุพรรณ ครับ ก็ผมต้อง ผมต้องการ ให้เขารู้ความจริงว่าว่า ค่ะ

เขาจะมีพยานรู้เห็นตลอดเวลาที่ผมเลี้ยงดูอยู่เนี่ย
แล้วไปลงสืบ ลงไปพื้นที่ได้ถามสภาพแวดล้อมว่าน้องบีเนี่ย
ไปหาลูกบ่อยแค่ไหน
อันนี้ใครเป็นคนเอามาให้คะ

อย่างนี้ก็คนแบบเหมือนกับตกลงกันไว้แล้ว

ผู้ใหญ่บ้านเขาจะกล้าเอาตำแหน่ง

เพราะผมอยู่ตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้าน

โอ้เพราะเอิญอยู่ตรงข้างกับผู้ใหญ่บ้านพอดีใช่ไหมค

ใช่เนี่ยครูประจำชั้นของน้องขนุน

ตกลงเขาได้เรียน

คือที่จะคาดมั้งก็จะเป็นช่วงที่เขาไม่สบาย

ไม่มีปัญหาเรื่องว่าเด็กไม่ได้เรียน

ดูแลเขาไม่ดีขาดโอกาส
เพิ่งที่มาไม่ได้เรียนก็ตอนที่มากับผมนี่เนี่ย
ช่วงหลังตอนหลังที่โรงเรียนมันใกล้ปิดเทอม

แล้วเอกสารอะไรต่างของน้องนี่
ตกลงว่าแม่เขายินยอมให้ลูกยังอยู่กับเรา
เด็กเรียนอยู่กับเราอาศัยอยู่กับเราตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะยินยอมนี่เขาจะส่งใบเกิดมาให้
ออกข่าวว่าผมรักใบเกิดเขามา

ซองนี้มาก็คือจ่าหน้าถึงคุณน้าผู้หญิง

เพราะฉะนั้นยินยอมด้วยกันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร

คิดง่ายก็คืออยู่กับแม่กับพ่อเขานั่นแหละ

อมรินไปสัมภาษณ์เห็นน้องขนุนเขายืนเกาะหลังแม่เขาอยู่

นั่นคือวันสุดท้ายวันหลังสุดที่เราได้ยิน

คิดว่าเขาจะได้ผ่านผ่านตาดูข่าวดูทีวีบ้างไหม

นอนกันเนี่ยค่ะทั้ง คู่ นะคะด้วยกันก็ด้วย กัน

ดิ้นมาก และตอนนอนเนี่ยเขาจะหายใจไม่ออก

มียาดมแล้วจะให้เกาหลังเวลานอนหรือตบตูด

ยานมก็ประมาณสามขวบ

เป็นเด็กสนไหมคะ

อยากได้อะไรต้องเอาให้ได้ อะไร

เจอเสื้อผ้าตัวไหนสวยอยากได้ก็ต้องเอา
เจอรองเท้าไหนสวยอยากได้ก็ต้องเอา

แม่อยากได้ก็ต้องซื้อให้
นี่เลี้ยงนี่เลี้ยงก็เหมือนกับ

เหมือนกับอยากได้อะไรนี่ให้หมดเลยหรือเปล่าคะ ค่ะอยาก

อยากไปกินไก่ก็พาไป
อยากไปเล่นสวนสนุกก็พาไปตลอด

ถ่ายตลอดเวลาไปเที่ยวไปอะไร เพราะอ๋อ
แม่เขาด้วยไม่เคยพาไปด้วยซ้ำ

เขาชอบเขาชอบไปสวนสนุกชอบไปสวนสัตว

ไปสวนน้ำแล้วก็ชอบกินไก่

ติดโทรศัพท์มือถืออย่างเด็กสมัยใหม่กับเขาบ้างไหมคะ

ก็จะเล่นเกมในมือถืออะไร
เขาก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่ก็อยากเล่น
เขาจะมาท่องกอไก่เขาค่ะ

ธรรมดาผมก็จะซื้อให้ให้จนพังไปหลายเครื่องแล้ว

เลี้ยงแบบมีอะไรก็ให้มีอะไรก็ให้ ให้หมดเลยค่ะ ก็ไม่ให้น้อยหน้าเด็กอื่นอะเด็กอื่นเขามีก็ก็จะต้องให้ เขาต้องมี ขี้งอนไหมคะ ถ้าไม่เอาของเล่นให้เขาจะงอน อ่า อยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
คะเผื่อเขาเปิดรายการเรา แม่ยังคิดถึงอยู่นะน้องขนุน แม่อยากเจอ อืม เอาคุณนาผู้ชายนะคะ เจอสมมติได้เจอหน้ากันหรือเหมือนกับถ้าได้แบบโทรคุยเขาเกิดรับสายขึ้นมาเนี่ย
หรือใครก็แล้วแต่ดูแล้วอาจจะบอกเขาได้เนี่ย
อยากจะพูดอะไรให้เขารู้ไหมคะเพราะมันเดือนเศษแล้วเนาะ
เขาคงจะคิดว่าพ่อกับแม่หายไปไหนเขาก็คงจะสงสัย
แล้วอยากบอกเขาไหมเผื่อเขาอาจจะเขาอาจจะงงนะว่าปกติเจอหน้ากันทุกวัน
พูดไม่ออก แต่คิดถึง
คิดถึงนะคิดถึงแน่ล่ะนะคะ
สมมุติเขาให้เราพูดสั้นพูดโทรศัพท์สั้นกับเจ้าตัวเล็กเนี่ยเราอยากจะพูดอะไรสักอย่างไหม

คิดถึงเนอะ
เอางี้ดิฉันเปลี่ยนเราเหลือประมาณหนึ่งนาทีสุดท้ายคือเรื่องของคดีความว่ากันนะคะ
เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวจัดการกันขอละลาบละล้วงแค่บางส่วนที่จำเป็นต้องพูดถึงนะคะ
อยากจะพูดอะไรกับผู้ใหญ่ที่ดูแลขนุนอยู่ตอนนี้บ้างไหมคะ?
อะไรที่เราห่วงเขาหรืออยาก อยากขอน้ำใจไปเยี่ยมเด็กเจอหน้าเด็กหรือยังไงไหมคะผ่านรายการเรา
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจออยากไปเยี่ยม

คือถ้าสมมุติเขายื่นเงื่อนไขมาอะให้เจอให้คุยได้แต่ไม่ให้กลับมาอยู่ด้วยเอาไหม

ก็ได้เราก็อยากให้อยู่กับพ่อแม่เขาเหมือนกัน
ถ้าเกิดผมว่างอะไรอย่างนี้ขอไปหาไปเยี่ยมอะไรอย่างนี้

ขอคุยหรือขอเจอก็ยังดี
ทีนี้ก็บอกกันอย่างตรงไปตรงมานะคะคือเนื่องจากมีสองฝั่งเราขอเชื่อแค่ครึ่งเดียว
ถ้าเรามีโอกาสเราอยากฟังอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เขาตอบคำถามบ้าง
แต่ขอยังไงให้เรื่องราวในครอบครัวจบให้ดี
ก็ผมก็พยายามบอกสื่อว่า คือถ้าคุยกันอย่างเงี้ยคุยฟังผมทีคุยฟังเขาทีเนี่ยต่างคนต่างก็เอาดีเข้าตัว
ผมพยายามจะให้สื่อลงพื้นที่ที่ผมเลี้ยงดูเด็กและไปถาม

และเราจะพยายามถ้าสมมุติเป็นไม่ได้เราอยากให้พบกันนะคะ